ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาผมว่าคนต่อคิวแน่น

ที่พูดแบบนี้เพราะว่าจะพูดถึงเรื่องของยอดมนุษย์
จะพาคุณผู้ชมไปดูยอดมนุษย์ทำจากพลาสติก
ใช่ค่ะเป็นฝีมือของหนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดเชียงใหม่นะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้จะทำให้ลูกเฉย
แต่พอทำไปทำมาตอนนี้มีกว่าสองร้อยตัวแล้วนะ

นี่เป็นส่วนหนึ่งของซีวิลวอลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
คุณลุงสมศักดิ์นะคะนนทการกิจอายุห้าสิบเก้าปี
อยู่ซอยสี่วัดอุโมงตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
กำลังเป็นกระแสเลยในโลกโซเชียลนะคะ
กลายเป็นคุณลุงนักประดิษฐ์ผู้สร้างศิลปะจากวัสดุรีไซเคิล
ผลิตหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่อันมีชื่อ
จากเศษพลาสติกแล้วก็วัสดุเหลือใช้
สิ่งของที่นำมาประกอบเป็นหุ่นเหมือนจริง เขามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ค่ะ เรื่องของเรื่องนี้เคลื่อนไหวได้ ที่มองแล้วมีชีวิตไม่แตกต่างจากหุ่นที่ทำจากเหล็กทั่วไปเลย น่า รักมาก ค่ะ คุณลุงสมศักดิ์บอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากลูกชาย ครับ หนูก็ ชอบค่ะหนูชอบหุ่นตัวนี้ค่ะ
ต้องการจะเล่นหุ่นยนต์ซึ่งมีราคาแพงมาก

บอกลูกว่าพ่อจะประดิษฐ์ให้เอง
เดี๋ยวนี้หุ่นต่างที่เป็นโมเดลโอ้โหแพงนะคุณ
อย่าใช้คำว่าแพงเฉยใช้คำว่าแพงมากดีกว่า

ก็เลยใช้เวลาทำหุ่นตัวแรกให้กับลูกชายในสองสัปดาห์
แต่ถึงจะไม่เหมือนมากในขายในห้าง

ตอนนี้มีหุ่นมากกว่า สองร้อย ตัวแล้ว
จนต้องขายเพราะว่าไม่มีที่เก็บ
สร้างรายได้นับแสนบาท
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นชาวต่างชาติที่ชื่นชอบ
แล้วก็ วัยรุ่นที่ชอบสะสมหุ่นยนต์ต่างๆนะคะครับ
ส่วนผลงานที่ภูมิใจมากที่สุดคือชุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่มี สอง ชุดเท่านั้นในประเทศไทย
แรกมอบเป็นของขวัญให้กับเพื่อนสนิทไปแล้ว
ถือว่าเป็นของมงคลในช่วงของการเปิดร้าน

ใช่ค่ะชุดที่สองนี้อยู่ในร้านนะคะเก็บไว้เอง
มีคนมาขอซื้อเหมือนกันแต่ว่าไม่ขายจะเก็บไว้ค่ะ

ภูมิใจเช่นกันเป็นชุดสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงม้าค่ะ

นำวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นประโยชน์
ในแง่ของความเพลิดเพลินผู้ที่ชื่นชอบ
แล้วก็สร้างรายได้อีกด้วยค่ะ
โอ้เจ๋งมากคุณลุงนะไอเดียแล้วก็ฝีมือดีมาก

อีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเขาจะเอาฮีโร่ฝั่งเอเชียเนี่ย

กลุ่มฮีโร่มีแต่ฝั่งทางอเมริกันใช่ไหมเออฝั่งตะวันตกหมดตอน
อีก สี่ห้า ปีเนี่ยเขากำลังหาอยู่ว่า
ฮีโร่ไหนจะเป็นฮีโร่ตัวแทนเอเชียเข้าไปอยู่ในนั้น
เอเชียน่าจะเป็น Street Fighter ก็มี
ฮานุมานก็เป็นไปได้